จากชุมพรนะครับเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ระโนดสงขลานะครับ
ชาวบ้านริมทะเลทั้งห้าตำบลของอำเภอระโนธนั้น

เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
แต่ว่าบางส่วนนั้นก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อจะรอประเมินสถานการณ์
ไปติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงสายรายงานมาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะที่ตำบลคลองแดนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะ
ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ขณะที่คลื่นลมก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือพื้นที่หมู่หนึ่งค่ะ
คลื่นค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ ขณะที่ชาวบ้านค่ะบอกว่าคลื่นสูงประมาณนี้เนี่ย
น่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ ขณะที่ดิฉันยืนรายงานอยู่นะคะ
คลื่นก็ได้ซัดเข้าหาฝั่งแรงพอสมควรค่ะ แล้วก็ มาถึงตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าคลื่นแรงทีเดียวค่ะ แล้วก็ตรงที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ย
ก็เป็นจุดที่ใกล้จะเป็นพื้นที่บ้านของชาวบ้านแล้วด้วยนะคะ
จากการสอบถาม ชาวบ้านนะคะก็ เอ่อบอกนะคะว่า
คลื่นลมประมาณนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นคลื่นลมที่อยู่ในระดับปกติค่ะ
เพราะถ้าคลื่นลมแรงเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ
โดยชาวบ้านบางส่วนนะคะก็ได้อพยพไปอยู่ที่พื้นที่ที่เขาได้จัดเรียงไว้ให้นะคะ
ขณะที่บางส่วนก็ยังอยู่ที่บ้านก่อติดสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เช่นเดียวกับนายอำไพมณีโชติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลคลองแดนอำเภอระโนดค่ะ
บอกว่า พื้นที่ตรงนี้นะคะมีชาวบ้านอยู่ประมาณสองร้อยครัวเรือนค่ะ
อพยพไปแล้วบางส่วนค่ะมีเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
แต่ว่าบางส่วนก็อยู่ที่บ้านตัวเองค่ะเพราะแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาหนักก็ไม่กลัว
เท่ากับมีลมแรงแล้วก็คลื่นสูงค่ะ ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ หากสูงกว่านี้ก็จะเป็นประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ถ้าเป็นระดับนั้นเนี่ยอาจจะ

กติ อันไหน
ถึงเรียกว่าสูงคะพี่ เพราะมันต้องมาเกินกว่าสามเมตรอะจะสร้างไอ้
เราก็โดนครับอยู่ตรงนั้น
ส่วนชาวบ้านที่อพยพออกจากบ้านไปอยู่ศูนย์อพยพที่ตำบลกำหนดไว้ทั้งห้าตำบลในอำเภอระโนดนะคะ
ก็มีทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ
โดยใช้สถานที่วัดโรงเรียนแล้วก็อบตเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวนะคะ
โดยเฉพาะที่อบตคลองแดนค่ะก็มีการเตรียมสถานที่แล้วก็อาหารให้กับประชาชนที่อพยพมาที่ศูนย์อพยพ
ซึ่งก็จะมีรถเจ้าหน้าที่คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โดยมีชาวบ้านบางส่วนที่อพยพมาแล้วนะคะ บางส่วนก็เตรียมอพยพตลอดคืนนี้ทั้งคืนค่ะ
ส่วนแผนการอพยพของจังหวัดสงขลานะคะ ทางจังหวัดก็ได้มีการเตรียมศูนย์อพยพไว้ สี่สิบสี่ จุด
สามารถรองรับประชาชนได้กว่า สี่หมื่น คนเลยค่ะ
ขณะที่โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงนะคะที่อยู่ติดชายทะเลส่วนใหญ่นะคะวันนี้ก็เปิดครึ่งวันค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะประกาศปิดหนึ่งวันแล้วก็ไปเปิดอีกครั้งในวันจันทร์เพื่อความปลอดภัยค่ะ
นะคะ จะอยู่ทางขวามือของดิฉันนะคะ ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ นั่นก็คืออำเภอหัวไทรค่ะ
ตะลุมพุกเนี่ยนะคะก็จะห่างกันประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ถ้าพายุนะคะพัดเข้าไปที่
นั่นก็คืออำเภอหัวใจค่ะแต่ถ้าจากแหลกสลุมพุกเนี่ยนะคะก็จะห่างกันประมาณ๕๐กิโลเมตร
ถ้าพายุนะคะพัดเข้าไปที่สลุมพุกบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะได้รับผลกระทบเต็มเช่นกันค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะ